มีงูเหลือมเจ้าประจำที่เราเล่าอยู่ทุกวันทุกวัน

แต่คราวนี้มันปีนขึ้นต้นไม้แบบนี้
ลักษณะดูค่ะงูเหลือมปีนขึ้นต้นไม้

แล้ว พันแบบนี้ พัน รอบต้นไม้สาขาของงูเหลือมนะฮะตรงนี้ฮะ
แล้วก็ กระดึ๊บขึ้นไป เห็นไหมครับเขาจะใช้ตัวค่อยๆพันครับ

เห็นแค่ตอนมันพันต้นไม้อยู่แล้วก็

เออจริงเป็นปล้องๆล็อกๆเป็น ชั้นๆแบบ นี้เลย โอ้ แล้วเกาะหนึบเลยนะ โอ้โ ฮ เออ จริง เหมือนสายยางด้วยเหอะ
ก็จะขึ้นต้นไม้ตามเรา บอกเลยงานนี้ไม่ง่ายนะคะ
กลุ่มพี่นักสำรวจที่มีความรู้เรื่องงูและอสรพิษที่เขาใช้ชื่อว่า Nick Wildlife เนี่ยนะเขาได้ถ่ายคลิปนี้และโพสต์มาใน TikTok ค่ะ ไปตามติดดูชีวิตงูเหลือมยักษ์อะ แล้วจังหวะนั้น ครับ
ไปเจองูเหลือมมันกำลังปีนขึ้นต้นไม้พอดิบพอดีเลย
ตลอดมากี่ปีกี่ปียังไม่เคยมีงูเหลือมปีนต้นไม้ให้เราเห็นเลยค่ะ

มันก็จะมีแหละบนเสาไฟฟ้าบ้างอะไรบ้าง
แต่เราไม่เคยเห็นจังหวะการปีนของมันจริง ใช่จึงบอกว่าหาดูยากจริงนะคะ
ทางผู้เชี่ยวชาญเขาบอกว่าอย่างนี้ มันเป็นกลไกเหมือนท่าที่น้องใบตองทำนั่นแหละ ยังไง
วิธีการมันไม่ได้เลื้อยขึ้นในแนวนี้

แล้วก็พันธุ์ใหม่ก็เป็นลักษณะธรรมชาติของร่างกายมันนั่นแหละนะคะ
ซึ่งเชื่อไหมว่าคลิปนี้คนดูถึงสิบล้านวิว
โอ้ก็มันน่าดูอยู่นะมัน น่าแปลกใจอะ เออ
น่ากลัวด้วยนะคะหลายอารมณ์นะแล้วก็หลายคอมเมนต์ก็พูดเป็นเสียงเดียวกัน
ว้าย แล้ว ขนลุก เออขนลุกจริงเนี่ย
เพิ่งรู้ว่าวิธีมันจะต้องพันก่อนแล้วค่อยแบบกระดึ๊บขึ้นไปทีละนิด

มันยาวเนอะ โอ้โหคุณ คุณเจออย่างนี้คุณทำไงอะ
เนี่ยวิธีมันเลื้อยหวายเป็นลม
จริงเนี่ย คุณดูดิมันจะ ขึ้นไปแล้วก็ พันพันตัว ไว้เหมือนกันหลุดอะ กิ่งก้านสาขาของงูเหลือมนะครับ เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ
แล้วก็เหลือยเนี่ยเห็นไหม มันมีวิธีของมันนะคะแต่มันจะปีนไปไหนอะสิ
คุณผู้ชมดูแต่พอประมาณนะเราก็นำเสนอให้ดูอย่างนี้แหละ
บางคนบ่น ดู ไทยรัฐทีวีตลอดข่าวเยอะๆนอนฝันเห็นงู ทำไมอะ
เคยฝันเลยนะจริง อยากฝันเห็น สักครั้งหนึ่ง เอาไหม จะได้เจอคู่
นี้เจอแต่อะไร แต่เขาว่าให้โชคนะ ขี่ ว้ายอะไรอะ
เออแต่ยังไม่ได้จับ ถ้าฝันแบบนั้นต้องได้จับ